ศึกนี้มันต้องมากับจานจานใครแข็ง
เออคนนั้นก็อาจจะชนะไป

เขาบอกว่าเป็นศึกจานบินนอก
เขาบอกว่าเป็นลูกค้าเปิดด่ากันกลางร้าน
แล้วยังไงแม่ค้ากับลูกค้าก็ตีกันเครื่องจานกันอย่างที่เห็น
ดูดีกว่าค่ะ เนี่ย
มึงสัตว์มึงสัตว์แต่กูทำไมความหมายน่ะ

ถามแล้วไง

ไหนบอกว่าเปิดก่อนได้เปรียบไง

ใช่แต่ว่าตอนแรกเราดูคลิป
อาจจะงงว่าเฮ้ยมันเป็นพ่อค้าแม่ค้า

เป็นลูกค้ากับแม่ค้า

เขาบอกว่าขออนุญาตบุคคลภายในคลิปนะครับ

แล้วก็เลยขอติดแฮชแท็กเป็นมอภาคขอนแก่น
ยังไม่รู้ใครผิดใครถูกนะครับ
ศึกทรงเครื่องเขาบอกไว้แบบนี้

เท่าที่จับใจความได้เหมือนกับลูกค้าเนี่ย
ไปถามทำนองว่าทำไมถึงไปสาดน้ำใส่เขา

เอ้าก็คุณสาดน้ำลงพื้นก่อนนี่

จากนั้นลูกค้าเสื้อแดงแหละอย่างที่เห็น
จานปลิววอดปิ้ว
ปลิวมาก่อนเลยจากเปิดฉาก
ก็เอาจานบนโต๊ะนั่นแหละคว่างใส่แม่ค้า

คว่างมาคว่างกลับค่ะ

เจ้าของคลิปเขาไม่ได้ให้ข้อมูลหรอกนะคุณว่าสุดท้ายแล้ว
มันจบลงอย่างไร
แต่ก็เดาว่าน่าจะมีคนมาห้าม

เห็นเขาบอกกันว่ามีจานบินจานบินที่ขอนแก่น

บินแบบนี้เลยร่อนมาเลยนะคุณผู้ชมนะ